แต่เรื่องเด็กที่โดนตี ก้นเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะให้มาบอกกันหน่อยว่า ฮะ
โรงเรียนของลูกท่านเนี่ย มีไหมมีตั้งกฎเกณฑ์ไหมว่า ค่ะ
เฮ้ยถ้าทำผิดอันนี้จะโดนตีหนึ่งครั้งนะ
เพราะโรงเรียนนี้ครูเขาชี้แจงว่าเขามีกฎอย่างนี้อยู่
นี่เอาภาพเป็นก้นของเด็กนะที่โดนตีจนลายเลย
กับข้อความว่าร้องเรียนตรวจสอบครูโรงเรียนเอกชน
ตีเด็กจนก้นช้ำขนาดนี้ได้หรือไม่
ตีพอดีหรือตีเกินไปสาเหตุจากอะไร

เมื่อวานนี้ครับนักข่าวก็เลยลงพื้นที่เลยไปโรงเรียนที่เกิดเหตุ
ไปเจอกับผู้อำนวยการโรงเรียนเลย
ผอประทุมช่ำชองครับ แล้วก็เจอนายชลิตจันที ครับ
คนนี้เป็นหัวหน้าบริหารงานวิชาการโรงเรียน
มีการเชิญนายประมวลประจวบสุขครูที่ตีนักเรียนเนี่ย
มาถามด้วยมาถามข้อได้จริงหน่อยมันเกิดอะไร
ครูประมวลเป็นครูประจำชั้นปห้าครับท่านชี้แจงว่า
เรื่องนี้มันเกิดจากในห้องเรียนมีการกำหนดกฎเกณฑ์กันไว้แล้วว่า
ห้ามนะห้ามเด็กนักเรียนมาวิ่งเล่นกันในห้องเรียน
ใครวิ่งเล่นนะจะโดนลงโทษตีหนึ่งครั้ง
ส่วนกรณีของน้องนิว ครูประมวลเขาบอกว่า
ครูประมวลเนี่ยเรียกน้องนิวมาลงโทษแล้ว แล้วน้องวิ่งหนี อืมอ๋
ก็เลยนับเพิ่มนับโทษเพิ่มไปเรื่อย
น้องนิวก็ยังไม่มาอีกจนถึงครั้งที่ยี่สิบหกเอาล่ะน้องนิวมาแล้ว
ต้องมาชำระโทษกันครูก็เลยตีไป
ตามจำนวนครั้งที่ฆ่าโทษยี่สิบหกครั้งครับคุณผู้ชม
ครูประมวลยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำอะไรรุนแรงนะ
แต่ตีเพราะให้เป็นไปตามกฎระเบียบที่ตกลงกันไว้
และด้วยความหวังดีอยากให้นักเรียนอยากให้น้องนิว
เป็นคนดีก็เท่านั้นเอง
แต่ครูประมวลบอกพร้อมจะขอโทษผู้ปกครองครับ
ผมเรียกเขามาลงโทษแล้วเขาไม่มาเขาวิ่งหนีแล้วเขาดื้อผมก็เลยนับเพิ่มเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็ยังไม่มาอีกครับ เนี่ยครับพอจริงแล้วผมก็ผมก็ไม่ได้ตีเขาแรงหรอกผมก็ตีแค่แบบเนี้ยรัวๆแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะแบบเนี้ย อืม อ่า
ครูประมวลบอกว่าตีรัวไม่ได้ตีแรง
คือตกลงกันเองแหละ
เพราะว่าในระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ
ทำไม่ได้นะ ไม่มีครับคุณผู้ชมฮะการตีไม่มีอยู่ในระเบียบฮะ

ใช่ไหมแล้วก็มีให้ไป

ใช่หรือตัดคะแนนจิตพิสัยอะไรพวกนี้
คุณผู้ชมฮะทางหัวหน้างานวิชาการเนี่ย

โรงเรียนรู้สึกเสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

จะมีการลงโทษครูประมวลครับตามระเบียบ
แล้วก็จะเยียวยาครอบครัวนอกจากนี้
กล่าวขอโทษผู้ปกครองนักเรียนที่ถูกตีด้วย
ให้คำมั่นว่าจะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย

เมื่อทางโรงเรียนยอมรับผิดและจะมาขอโทษ
ให้การเยียวยาเนี่ยก็อยากให้เรื่องจบกันไปด้วยดีครับ
ฝากไปถึงครูประมวลที่ตีน้องนิวนะครับ
คราวหน้าไม่ควรตีนักเรียนรุนแรงแบบนี้อีก
ลูกใครใครก็รักถ้าจะตีเพื่อสั่งสอนก็
ตีทีเดียวพอแปะพอพอให้หลาบจำ
ไม่ใช้ความรุนแรงจะดีกว่านี่แม่น้องนิวเขาบอกนะครับ ฮะ